ตอนนี้ใครจะเข้าทำงานหรือว่าจะไปทำอะไร

แล้วปลอมทุกอย่างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
เอาไปดูนะครับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริ
หรือว่าปคบเอาหมายสารไปที่นี่ไปจับกลุ่มนางสาวพลอยก่อนเลยนางสาวพลอยอายุยี่สิบสี่ปีที่หอพักแห่งหนึ่งย่านบางกอกน้อยนอกจากนี้นะครับกำลังเจ้าหน้าที่อีกชุดนะครับ
ยังเข้าจับกลุ่มนายวีรพลหรือว่ามะตูมอายุ ยี่สิบหก ปี
ได้ที่ห้องพักบริเวณถนนวิชิตสงครามอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็คุมตัวกลับมาสอบสวนต่อจากนั้น
ก็มีนายมูนีนมูนีนหรือนิดอายุยี่สิบสองปี
เป็นเพื่อนร่วมเครือข่ายอีกคนนึงติดต่อเข้ามอบตัวที่กรประคับการปคบ.
เจ้าหน้าที่คุมตัวทั้งหมดเพื่อสอบสวนครับคุณผู้ชมครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
หรือว่าสบสกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะ
เขาได้รับแจ้งบอกว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุเปิดเว็บไซต์ลักลอบปลอมครับ
ปลอมอะไรปลอมเอกสารตรวจโควิด สิบเก้า เพื่อขายให้กับคนทั่วไป
เว็บไซต์ดังกล่าวนี้จะชวนเชื่อชวนเชื่อว่ายังไงรู้ไหมฮะ
ถูกนะ โอ้โหถูกกว่าที่ อื่นที่อื่นมัน มันต้อง หลักพันอะสองพัน ขึ้นมั้ง ถูกกว่าที่อื่น ราคาถูกเลย ค่ะ อืม
แล้วบอกว่ารอเอกสารได้เลยภายในหนึ่งชั่วโมง
เร็วด้วย เออ ถูกและเร็ว เอ เร็ว ยังยังยังไม่แปลกพอ
แต่การตรวจครั้งนี้นะฮะ ผู้เข้ารับการตรวจไม่ต้องมานะจ๊ะ
ส่งสารคัดหลั่งทางไหนกันอะ ยังไงอะ
เออไม่ต้องมาคุณไม่ต้องมา
แค่ส่งข้อมูลประวัติส่วนตัวระบุวันที่ที่ต้องการใช้ผลตรวจ
เอาอะไรมาตรวจ เอาอะไรมาตรวจ นี่ไงแลบแลบนี่ในห้องแลบเออนะฮะ
แล้วในเอกสารไม่ต้องห่วงมีบุคคลด้านการแพทย์
เซ็นกำกับด้วยเอาดูดูดูเอา
จะเห็นว่าของบริษัทเขาทุกอย่างจะเหมือนกันหมด แตกต่างกันเรื่องเดียวก็คือ คิว อาร์ code
ผู้ที่ซื้อไปรวมถึงเอา
ไปแสดงนะครับ เมื่อเอาไปแสดง

แต่ถ้าใครติดต่อไปที่เว็บไซต์นี้หรือแอปนี้

คืออันนี้มันก็เป็นการท้าทายเจ้าหน้าที่ด้วยเหมือนกันนะ

ขึ้นสื่อออนไลน์ให้คุณสามารถติดต่อได้
ถ้าหากต้องการด่วนต้องการใบปลอม
แม่แล้วแบบนี้เป็นอย่างหนึ่ง
ทำให้โควิดสิบเก้ามันยิ่งระบาดด้วยหรือเปล่า
สำหรับผู้ต้องหาสามคนนะนางสาวพลอยนายวีรพล
มีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีม้าฮะ

ที่ต้องการทำเอกสารผลตรวจปลอมนี่แหละ

นี่คือการเดินมามอบตัวเหรอ
นายมูนีนนะครับนายมูนีนเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้แหละ
เป็นแอดมินคุมเว็บไซต์นี่นี่นี่นะฮะ
คนที่ไม่ได้ถูกเบอร์หน้าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีแอปพลิเคชันโอ้โหทันสมัยนะ
มีทั้งเว็บไซต์แล้วแชทคุยกับลูกค้า
เป็นตุเป็นตะที่ต้องการเอกสารเนี่ย
เรื่องต้นนายวีรพลกับนายมูนีเนี่ยรับสารภาพ
ส่วนนางสาวพลอยให้การปฏิเสธ

ตำรวจปคบนะยังพบว่า
นี่ไงที่ผมบอกว่าไม่ได้ปลอมเฉพาะโควิด

จากเอกสารโควิดแล้วก่อนหน้านี้

วุฒิการศึกษาถ้าอยากจะได้ระดับมหกถึงปริญญาตรีปริญญาโท
ติดต่อไปที่เว็บไซต์นี้ได้ปลอมทุกอย่าง
ก่อเหตุมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเดือนพฤศจิกายน

มูลค่าที่เขาหลอกไปเขาได้ตังค์ไปเนี่ยมากกว่าห้าล้านบาทครับ
มีอีกหรือเปล่ามีสาขาอีกหรือเปล่า
อันนี้สำคัญมากจริงนะคะ